เมื่อวานนี้นะคะอดีตแฟนสาวของแซคชุมแพรคุณมินดามีทรัพย์สินได้ตั้งโต๊ะแถลงข่าว
พร้อมกับคุณแม่ของเธอนะคะว่าการทวงถามเงินจากคุณแม่อดีตหวานใจอย่างแซคชุมแพรเนี่ย
ล้านบาทไม่เป็นความจริงนะคุณ
เขาบอกว่าอยากจะให้ทุกอย่างจบลงด้วยดี
ล่าสุดวันนี้บันเทิงไทยรัฐได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับนักร้องหนุ่มแซคชุมแพรทางโทรศัพท์
เจ้าตัวยืนยันกับพี่แจ๊กกะรีนนะคะว่าสาเหตุการเลิกรา
เกิดจากเรื่องเวลาที่ตัวเองไม่ค่อยมีเวลาให้กับฝ่ายหญิง

คือตัวเองไม่ได้แบบเปย์ได้ขนาดนั้น

แล้วก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้มีเรื่องมือที่สามอย่างแน่นอน

อะไรคะเพราะเขาบอกว่าฝ่ายหญิงเนี่ย
เคยขู่จะฆ่าตัวตาย

ค่ะ เขาบอกว่าถ้า ถ้าเลิกกับเขาอะไรประมาณนี้ครับเขาก็จะขี่รถชน

ไม่กล้าบอกเลิกเขาโดยตรง

ครับแล้วก็ที่ยังไม่ทอดทิ้งกันครับขอบคุณหลาย
เคยออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วก็บอกแบบนี้แหละว่า
สาเหตุการเลิกรากันจริงเนี่ยมันเกิดจากการที่

ตัวเขาเองไม่มีเงินพอที่จะไปเปย์สาวมินดา
อันนี้ไม่รู้อันนี้คือฟังจากทางแซคชุมแพรนะ
เพราะว่าผู้ชายเนี่ยบางทีเขารู้สึกว่าเขาไม่มีเงิน
เขาก็จะไม่กล้าทุ่มเทอะไรแบบนี้ หรือเปล่านะคะ
แต่มันมีอีกประเด็นเกิดขึ้นก็คือเขาบอกว่า

เป็นเพราะว่าฝ่ายหญิงเคยขู่จะฆ่าตัวตาย
อันนี้เป็นสาเหตุที่ทำให้เขาไม่กล้าที่จะบอกเลิก
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าตอนที่เลิกกันห้าเดือนที่แซคบอกเนี่ย
ได้พูดคำว่าเลิกกับน้องมินดาหรือเปล่า

ใช่ค่ะเพราะว่าคือตอนนี้สองฝ่ายอาจจะมีความเข้าใจที่คาดเคลื่อนกันเล็กน้อย
แต่ดิฉันว่าเรื่องนี้แค่หันหน้าคุยกันดีมันจะเคลียร์จบลงได้ด้วยดี
ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายก็แล้วกันนะคะ